ครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าอาชีพนะฮะหาบเร่แผงรอย
ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก แล้วไม่ใช่คนกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับ ค่ะ
ที่อยากจะค้าขายบนทางเท้าเนี่ยแต่คนต่างถิ่นก็อยากใช้พื้นที่ทางเท้าเนี่ย
ในการทำมาหากินเหมือนกันฉะนั้นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่นะครับ
เขาอยากจะให้จัดระเบียบก็จัดเถอะแต่ขอให้มีที่ได้ทำมาหากินด้วยติดตามจากรายงานครับ
เกือบทุกวันที่สุขใจผู้เบญพงศ์จะออกเดินทางออกจากบ้านพัก
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ลูกชายวัยห้าขวบเพื่อไปขายแซนวิชที่ย่านบางลำพูในช่วงค่ำ
สิ่งที่เธอและลูกชายต้องนำติดตัวระหว่างเดินทาง
คือกระเป๋าลากที่ภายในบรรจุแซนวิชจำนวน ห้าสิบ ชิ้น
พร้อมกับเป้ใส่โต๊ะเก้าอี้และของใช้สำหรับขายแซนวิช
เศรษฐกิจจากโควิดระบาดทำให้สุขใจต้องเปลี่ยนอาชีพ
จากเคยขายงานศิลปะรายได้หลายร้อยบาทในตรอกข้าวสาร
เปลี่ยนมาเดินเร่ขายแซนวิชริมทาง
จึงทำให้เธอเลือกที่จะพาลูกชาย
แบกกระเป๋าลากขึ้นรถขนส่งสาธารณะ
ตั้งแต่รถไฟฟ้าไปจนถึงรถเมย์เพื่อนำของไปขาย
ประหยัดค่าใช้จ่ายหน่อยนะคะค่ะ

นอกจากราคาด้านขนส่งสาธารณะ
ที่เธออยากพยุงราคาไม่ให้สูงจนเกินไป
ยังหวังที่จะเห็นการจัดระเบียบทางเท้า

เพิ่มเสน่ห์และสีสันให้กับเมืองหลวง
การให้พื้นที่ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าในการขายของ

เพราะว่าอย่างคนหาเช้ากินค่ำที่ไม่มีกำลังทรัพย์มาก
ที่จะแบบไปเช่าร้านรายเดือนรายวัน
อะไรที่มันสูงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือมีตลาดอะไรรองรับอะไรอย่างนี้ค่ะ

สามารถทำให้เศรษฐกิจกลับมาคึกคักได้เหมือนเดิม
ไม่เพียงแต่เธอในฐานะผู้ที่อาศัย
ทำมาหาเลี้ยงชีพจะรับอานิสงส์แล้ว
เศรษฐกิจของกรุงเทพมหานคร
จะถูกปลุกให้กลับมาสดใสขึ้นอีกครั้ง

เนติชาวคงแก้วไทยรัฐทีวีรายงาน